ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะค่อยรวยค่อยรวย

เศรษฐีป้ายแดงวันนี้เปิดตำนานความสำเร็จของร้านน้ำเต้าหู้ยงเหอ
จากคนบนดอยสู่เท่าแก่เนี้ยกับเสี่ยวหลงเป่าที่อร่อยขั้นเทพ
ขายได้ หนึ่งพันหกร้อย ลูกต่อวัน
หลวงสูตรลับกว่าสี่สิบปีขาหมูแม่ลำไยขายท้ายรถกระบะ
แต่อร่อยจนคนรุมซื้อวันละร้อยโลหมดทุกวัน
กว่าจะมีอย่างทุกวันนี้ได้เส้นทางรวยของพวกเขา
ต้องแลกมาด้วยอะไรตามเฮียป้องและน้องจ๊ะไปค้นหากันเลยครับ
สวัสดี ค่ะสวัสดีครับต้อนรับสู่วาไรตี้ปากท้องของคนยักษ์
รวย เศรษฐี ป้ายแดง กับรายการ เศรษฐี ป้ายแด ง
ถ้าพูดถึงอาหารจีนเคยได้ยินคำว่าเสี่ยวหลงเปาไหม?
ตรงๆเลยไหม ไม่เคยไม่เคย อะตรงๆเลย
อยู่มาจากไหนเนี่ยเสี่ยวหลงเปาเนี่ยเหมือนซาลาเปา
แต่คล้ายๆแต่แป้งมันจะเป็นเหมือนเกี๊ยว แล้วข้าง ในเนี่ยมีไส้แล้วก็มีน้ำซุปด้วย อ่า
และตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านน้ำเต้าหู้หยงเหอ
เขาบอกว่าที่เนี่ยขายดีมาก วันหนึ่งประมาณเกือบ สองพัน ลูก จะบอกว่าเห็นเขาขายดีขนาดนี้นะคะ เจ้าของร้านนะคะ เขาเป็นชาวดอยอะเฮีย แต่วันนี้ทุกวันนี้ครับเป็นเศรษฐีเรียกว่าเป็นอาเจ้ไปแล้ว เรามาดูว่า อ่า

ครับร้านน้ำเต้าหู้ยงเหอตั้งอยู่ใกล้ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าช่องนนทรี
ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาเปิดมาได้ถึงยี่สิบสี่ปีแล้วกับสูตรอาหารที่เจ้าของร้านเนี่ย
ลงทุนบินไปเรียนถึงประเทศไต้หวันแท้แล้วกลับมาเปิดร้านที่ประเทศไทย
อร่อยจนถึงขั้นว่าลูกค้าชาวไต้หวันเองก็ยังติดใจจากฝีมือของพี่สุคนนี้นี่แหละครับ
ที่น้องจ๊ะบอกว่าเป็นชาวเผ่ามูเซอร์เชื้อสายจีนจากอำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงราย
แต่ว่าเขาจะมีเคล็ดลับอะไรบ้างนั้นเราตามเฮียป้องกับน้องจ๊ะเข้าไปคุยกับเขากันเลยดีกว่าครับ
หลาย ๆ คนที่บอกว่า เฮ้ยร้านเนี้ยขายดี มากๆนะคะ วันหนึ่งเนี่ยเกือบ สองพัน ลูกจริงไหมคะ?อืม ค่ะ ค่ะ
ถูกต้องประมาณสองร้อยเข่ง

จริง หรือ ไม่ที่พี่ สุเนี่ยไปเรียนที่ไต้หวัน ครับผมอืม

แล้วความพิเศษของเสี่ยวหลงเปล่าคืออะไรคะ?

มีน้ำซุปได้ยังไงข้างในอย่างเงี้ย

เดี๋ยวพิสูจน์ทางให้ถึงถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เลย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
อย่าเหลียวหลังทอดของป้าตุ่ม
ที่ตั้งอยู่ภายในซอยโพสารสี่ตำบลนาเกลือ
อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
แต่เอ้าที่เขาตั้งชื่อแบบนี้เนี่ย
ก็เพราะว่าต้องอย่าช้าเด็ดขาดเลยนะครับ
เพราะเผลอแป๊บเดียวหมดเกลี้ยงทั้งแผง

วันนี้คุณแม่หมูร้อยสิบโล

หมูพวงก็ประมาณสี่ร้อยกว่าพวง

โอ้โหเห็นว่าเยอะขนาดนี้เนี่ย
แต่ใช้เวลาเพียงสามชั่วโมงก็หมดแล้วล่ะครับ
เรียกว่าถ้าใครอยากลองลิ้มชิมรส
ก็ต้องมาต่อคิวรออย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ตอนนี้คุณแม่ไม่รับจองนะคะ
ต่อคิวเอาเอาบัตรคิวนะคะ

เพราะว่าเขามาแล้วหมูแล้วไม่พอ
เขาเกิดอารมณ์ที่ไม่ดีค่ะ
แล้วอะไรที่ทำให้ป้าตุ๋มขายดีขนาดนี้ล่ะครับ

พวงละสามสิบใส่พริกกระเทียมก็คือสามสิบ
หมูส้มสี่สิบใส่พริกกระเทียมก็สี่สิบห้านะคะคุณลูก
ตอนนี้หมูขึ้นนะลูกหมูโลละเกือบสอง
แต่ถามว่าคุณแม่จะขึ้นราคาไหม

แล้วอะไรที่เป็นจุดเด่นของร้านหมูยาลังเล
ย่าเหลียวหลังทอดของป้าตุ๋มบ้างล่ะครับ
คือลูกโดดและกระเทียมกรอบของเรา
คือใบตองเราห่อแบบธรรมชาติครับลูก

ตุ่มบอกว่าช่วยทำให้กลิ่นของหมูนั้นมันหอม

ที่สำคัญยังเก็บความร้อนได้ดีอีกด้วย
ซึ่งเทคนิคในการทอดป้าตุ๋มบอกว่า
ต้องอาศัยประสบการณ์ดูที่สีของหมู
ที่ทอดว่าสุกประมาณหนึ่ง
แล้วก็จะใส่กระเทียมลงไปทอดด้วย
เพื่อช่วยส่งกลิ่นหอมส่วนน้ำมัน
ก็จะทำการเปลี่ยนตลอดสีของหมูจึงได้ออกมาสวยน่ากินนั่นเองล่ะครับซึ่งกว่าจะได้มาทำหมูทอดจนขายดีขนาดนี้นะครับชีวิตป้าตุ่มก็ต้องผ่านความยากลำบากมาไม่ใช่น้อยเลยล่ะครับ

คือความลำบากแม่หนีมาอยู่พัทยา
แม่ก็มาเป็นเชฟได้ประมาณสิบกว่าปี

คิดไปทำตัวนี้หมูเนี่ยค่ะแต่มันไม่ดี

แม่รู้ถึงรสชาติของความจนนะลูก

แล้วจะได้รับชัยชนะเหมือนคุณแม่นะคะลูก
จากข้อคิดดีที่ได้จากป้าตุ๋ม
หมูอย่าลังเลอย่าเหลียวหลังทอด

ตุ่มยังรับสอนสูตรการทอดหมูอีกด้วยนะครับ

มันเป็นอาชีพไปจนตลอดชีวิตนะคะลูกชายครับ
ฝีมือการทอดหมูแดดเดียว

หมูอย่าลังเลอย่าเหลียวหลังทอด

เราจะกลับไปดูฝีมือการทำไส้

ของร้านน้ำเต้าหู้ยงเหอกัน

อดใจรอสักครู่เดียวครับ

มีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกกันอีกแล้วครับ

เศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

พร้อมใส่แฮชแท็กเศรษฐีป้ายแดง

ก็ลุ้นรับของรางวัลสีสวย

ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพัน
แชร์กันเข้ามาเยอะนะครับ

เวลาเราลงมาเราต้องเดินลงมาเนอะ
ลงมาจากภูเขาถึงที่ข้างล่างเนี่ย
เอ่อประมาณประมาณหนึ่งวันนะ

ล้านปีเก้าเจ็ดต้มยำกุ้งไปหมดเลย
เขามีมีเมียทั้งหมดอะสี่

ที่ร้านน้ำเต้าหู้ยงเหอ

ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนต่อไป
นั่นก็คือการทำไส้นั่นเองล่ะครับ

จั่วเสี่ยว พวกเราวอวอวอเหมือนพวกเรา กำลังจะทำเสี่ยวหลงเปา เสี่ยวหลงเปา ใช่

ซีอิ๊วเกลือ น้ำตาล น้ำมันงา

อันนี้เขาเรียกว่าเจลลี่หมูไก่

ช้อนเพราะเพราะว่าทำไมต้องใส่หนึ่งช้อน

อันนี้หมูที่เราเอามาใช้นี่เป็นส่วนไหนคะ?

ต้องอีกนิดหนึ่งนะ จะจะจะ

ได้เดี๋ยวพิสูจน์กันวันนี้รู้ได้รู้เรื่อง ใส่ยังเนี่ย ใส่ใส่ใส่

สองสามปึ๊บ ใช่ไหม ครับ

ใช้ประมาณกี่ขีดเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่

อันนี้ไม่ถึงขีดค่ะดูไว้นะคะ ดูไว้ดูไว้นะคะ
เลยค่ะ จีบเนี่ยพี่พี่พี่สุเราต้องนับไหมจีบ เออ
หน้ายี่สิบเอ็ดจีค่ะ อะแล้วทำไมต้องมีเนี่ยกะหล่ำ กะหล่ำ

เพราะว่าบางทีบางบางร้านเขาวางกระดาษ

เพราะว่าเราวางกะหล่ำปีกะหล่ำปีก็กินได้

แหม ไม่ใช่ง่ายเลยนะครับเนี่ย
ซึ่งพอเราห่อเสี่ยวหลงเป่าเสร็จแล้ว
ก็จะเอาไปนึ่งไว้ประมาณห้านาที

ส่วนน้ำซุปเจลลี่ที่ผสมอยู่ในไส้
ก็จะละลายออกมาร้อนหอมกลุ่นพอดิบพอดีเลยล่ะครับ
เท่านี้เนี่ยก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะครับคุณผู้ชม
ซึ่งนอกจากเมนูเซียวหลงเป่าแล้ว

และหากินได้ยากอีกหลากหลายเมนู

บะหมี่เนื้อแพ้ตุ๋นน้ำแดง

จะอร่อยขนาดไหน

ตรกันเลยครับ โอ้แต่มัน อัน นี้อันนี้มัน แตกเว้ยอันนี้มันแตกเว้ย ว้า พี่ ดูนะ โอ้ เพเพ นี่ไง เสี่ยวหลงเปา ต้องอย่างงั้นต้อง เสียงตรงนี้ใช่เออเอา

หมูที่หมักนะครับมีต้นหอมแล้วก็

นี่จ้ามาที่น้ำเต้าหู้ ถั่วดำ
น้ำเต้าหู้ถั่วดำนี่คือแบบกินไปรู้เลยว่าเป็นถั่วดำ
แต่อันนี้ไม่หวานและมีความที่แบบว่ารสชาติแบบกลมกล่อม
อะนี่ ขนมเปี๊ยะหมูสับ ไอเปีย แป้งนุ่มแล้วก็หอมหอมเวลามันทอดมามันมีกลิ่นหอม

ให้ทุกคนได้ดูที่เม็ดข้าวก่อนนะ คือเป็นแบบเม็ดไข่เม็ดมันคือเรียงเลยอะ
แต่อันนี้หนูว่าความลงตัวก็คือน้ำมันไม่ได้เยอะเกินไปแล้วก็มีกลิ่นของ การผัดจากกระทะ

ไม่เหม็นสาบนุ่มนะครับแล้วก็ได้สัมผัสถึงกลิ่นยาจีน
และที่สำคัญเส้นบะหมี่หนานุ่มมากพี่สุบอกว่าทำเอง
ทำเองใช่ค่ะ เริ่มเองเลย เส้นนี้ทำเองโอ้แล้ว
น้องจ๋าต้องชิมดูไก่สามแก้วกินไก่ไหมคะ กิน
ค่ะ รสชาติอารมณ์แบบไทยๆแต่ไม่ได้แบบว่าจัด คน ญี่ปุ่นชอบกิ
มาก เนื้อไก่ของพี่ ร้านพี่สุเนี่ยเป็นเนื้อไก่ที่แบบว่า ร่วนเลยอะ
แบบว่านุ่มแล้วก็แบบว่าเคี้ยวแล้วก็ละลายไปเลยนะเฮียเนาะ ใช่
ถูกอกถูกใจกันจริงจริงเลยนะครับเนี่ยแต่เห็นมีร้านใหญ่โตขนาดนี้
ก็แทบไม่น่าเชื่อเลยครับว่าเส้นทางชีวิตของพี่สุ
เดิมทีเนี่ยมาจากชนเผ่าบนดอยที่ต้องดิ้นรนหาเลี้ยงชีวิตและน้องอีกห้าคน
เรียนจบแค่ปสองก็ต้องลงมาหางานทำในเมือง
เรื่องราวตอนนั้นเป็นยังไงให้พี่สุเล่าให้ฟังหน่อยครับ
อยู่เป็นชาวเป็นชาวดอยเหรอพี่ ชาวดอยค่ะ แต่ชีวิตพี่สุกว่าจะมาถึงทุกวันนี้ได้
มีประปา มีอะไรใช้ไหมครับ เออตัวเออประปามีค่ะแล้วไฟฟ้าไม่มีตอนนั้น
ไม่มีเลย อ้าวแล้วยังไงถึงถึงมาโผล่ที่นี่ได้ ไม่มีไฟฟ้า
คืออย่างนี้ค่ะที่บ้านเราอะมีพี่น้องหกคนนะคะ
แล้วก็พี่สุบินคนโตพี่สุนต้องหาตังค์ให้ที่บ้าน
ให้น้องๆเรียนหนังสือ ให้ที่ให้พ่อแม่ ครับ
ออกจากที่บ้านหมู่บ้านเราอะไม่มีตังค์เลย เพื่อจะทำงานนั่นแหละ
เออมีสองร้อยปากเวลาเราลงมาเราต้องเดินลงมาเนอะ
ไม่มีรกไม่มีอะไร ลงมาจากภูเขาถึงที่ข้างล่างเนี่ย
เอ่อประมาณประมาณหนึ่งวันนะ
ลงมาแล้วก็เรามาเชียงใหม่เรามาทำอาหารร้านอาหารน่ะ
อืม อืม ประมาณครึ่งปีค่ะ ค่ะอ่าเป็นอยู่นานไหมพี่
และพลิกผันที่สุดก็คือ คือ บ้านแล้ว ได้แต่งงาน
มีเพื่อนในนางบอกว่าเอ้ยสั่งมีคนนี้ลีนะ
เพื่อนคนนี้ดีนะ เออช่วยคนได้นะ อะ
ยังไงเขาเป็นใจดีอย่างเนี้ยโอเคเ ขาเป็นคนไต้หวัน อ่าอ่า

ไม่มีค่ะเราบอกว่าโอเคเพื่อนแนะนำให้เอาเลย

แต่งงานแล้วสบายจริงไหมฮะสบายไหม อ่าอะ
แต่งงานแล้วสบายไหมแต่งงานแล้วสามีเขาอยู่ไต้หวัน

แล้วก็ปุ๊บเข้ามากล้องนึงกล้องหนึ่ง
แล้วก็ออมเออแล้วก็พี่ก็มีนิดหน่อยแล้วก็หมายถึงหุ้น

ไปประมาณปีกว่าเจอ เอ่อปีเก้าเจ็ดต้มยำกุ้งไปหมดเลย แล้วก็หุ้นก็ตกหมดไม่มีอะไรเลย ใช่ไหม เออ ใช่ เออก็เหลือนิด จบ เลย สาม ล้าน สามล้านนี่เหลือศูนย์เลยเหรอ
ประมาณ Saint-Gobain ซึ่งวิกฤต

ถึงกับนอนไม่เคยหลับพร้อมกับภาระที่ต้องเลี้ยงลูกสามคน
ตัดสินใจใช้เงินที่เหลืออยู่
บินไปเรียนการทำน้ำเต้าหู้ที่ย่านยงเหอประเทศไต้หวันนานถึงสองเดือน
แล้วจึงกลับมาเปิดร้านที่เมืองไทยนั่นเองล่ะครับ
แล้วพอมาเปิดร้านวันแรกเป็นยังไงบ้างคะยอดขาย
เออเราจะบอกว่าน้ำเต้าหู้หยงเหอจะเปิดที่ประเทศไทยวันที่เท่าไหร่เท่าไหร่
เอออย่างเนี้ยปุ๊บถึงวันนั้นอะ

ลูกค้ายังรออยู่ประมาณรอชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงก็ด่าไง เต็มเลยเออ ทำไงอะได้

แล้วก็มือก็สั่นขาก็สั่นแล้ว
ตอนนั้นอยู่ที่สีลมซอยสิบเก้า สีลมซอยสิบเก้า

จริงๆว่าไต้หวันคืออย่างนี้ถนนมีสิ่งหนึ่ง

ยงเหอที่เส้นตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเขาขายน้ำ เต้าหู้น้ำเต้าหู้

แล้วด้วยความที่เราไปเรียนมาจากไต้หวันด้วย
แล้วก็เหมือนยกต้นตำรับตรงนั้นมาไว้ที่ไทย
อ่า เดี๋ยวนี้ ยงเหอ ที่ไทยก็มีนะ เออ ใช่เออใช่ เอ อ่า
แต่จะบอกว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่ลูกค้าหายหมดเพราะอะไรรู้ไหมเฮีย
ขายได้ประมาณสองเดือนแล้วแบบว่าคนเยอะมาก
พักเดียวลูกค้าหายหมดเพราะว่าทำไม่ทัน

ทำไปทำมารสชาติก็เปลี่ยนไปละ

สุดท้ายลูกค้าก็แนะนำว่าอย่างนี้ไม่ได้

อย่างนี้ไม่พอหรอกไม่พอขายไม่พอกินด้วย

ยังไม่ถึงประมาณเรือนกว่าสองเดือนเนี่ย

จุดเปลี่ยนที่แบบว่าทำให้ร้านเราเนี่ย

เราไม่เคยอดทีวีไม่เคยอดหนังสือพิมพ์ไง
เราไม่ได้เตรียมของไว้ด้วย ถ้าให้เราตกใจอีกครั้งหนึ่ง
ตั้งแต่ที่ยงเหอลุยมาถึงตรงนี้

ก็ยิ่งดีใจเลยทำให้พี่ตึงติ้งเมื่อคืนนอนไม่หลับ
ต้องบอกว่าวันนี้นะคะที่เรามานั่งคุยกับพี่สุ
นะคะ คือพี่สุเนี่ยอยู่บนบนดอยนะทุกคน

แต่เดินทางมาประสบความสำเร็จได้ในทุกวันนี้

หนูว่าชีวิตพี่สุเป็นชีวิตที่น่าเอาเยี่ยงอย่าง
พี่สุมีข้อคิดอะไรให้กับคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ไหมคะ?

ต้องจริงใจต้องสู้ ต้อง สู้ จริงใจ

ตั้งอยู่ที่ถนนนราธิวาส

เปิดสิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มศูนย์สอง
สามห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์สามถึงสี่ อ่าวันนี้นะคะสนุกมากๆ

จากเซียวหลงเป่าที่สร้างชื่อให้กับร้านน้ำเต้าหู้ยงเหอ
ตอนนี้ก็มาถึงเวลาแห่งความสุขที่เราจะได้มาอิ่มจุกกันในราคาเพียงสามสิบสองบาท

เราไปหาน้องใบตองกันเลยดีกว่าครับ

วันนี้ใบตองพาทุกคนมาอยู่ที่ร้านติดมันสาขาปิ่นเกล้านะคะ
ร้านนี้เขาเป็นร้านที่โด่งดังฮอตฮิตมากๆในโลกโซเชียล
แล้วร้านนี้นะเขาบอกว่ามีวัตถุดิบเยอะแยะมากมาย
มีทั้งเนื้อนำเข้ามีทั้งเนื้อไทย
และมีเมนูต่างๆให้เลือกมากกว่า แปดสิบ เมนู
และที่สำคัญนะร้านนี้เขาเป็นบุฟเฟ่ที่คุณสามารถทานได้แบบไม่จำกัดเวลาในราคาเพียงแค่ สองร้อยสิบเก้า บาทเท่านั้น
แต่วันนี้เราจะให้คุณจ่ายในราคาเพียงแค่ สามสิบสอง บาท

กติกาการร่วมสนุกกับกิจกรรม

เมื่อเห็นสัญลักษณ์อิ่มจุก สามสิบสอง บาท
ขึ้นที่หน้าจอเซลฟี่ภาพตัวเองขณะรับชม
การเศรษฐีป้ายแดงแล้วคอมเมนต์มาที่ใต้โพสต์อิ่มจุกสามสิบสองบาทประจำสัปดาห์ที่ เฟซบุ๊กเศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

สอง บอกเลยว่าเยอะมาก
ใครที่เป็นสายเนื้อสายหมูบอกเลยแค่เนื้อกับหมูก็จุใจแล้ว

อันนี้คือไฮไลท์ของเขานะเป็นพวกแบบเบคอนรมควัน
แล้วก็อันนี้เป็นหมูลายหินอ่อนนะคะ
ที่นี่เขามีให้เลือกทั้งหมดสามแบบสำหรับกระทะย่างเนยหมูกระทะ
หรือว่าจะเป็นหม้อชาบูก็ได้นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นหมูหินอ่อนนะคะ
ข้าวคั่วรสจัดจ้านแซ่บมากแล้วพอแบบเอาหมูหินอ่อนไปย่างเนยอะ
ตัวหมูหินอ่อนเขาจะมีมันแทรกแล้วมันมีความหอมของเนยอะ
เอออร่อยมากเลยอะมาลองที่เบคอนบ้างนะคะ
เป็นน้ำจิ้มแบบปิ้งย่าง เบคอนของเขาอะอร่อย
พอมันเกรียมๆแล้วนิดนึงอะมันจะหอมกลิ่นลมควันขึ้นมาอร่อย
นี่ชีสและกุ้งนะคะซีฟู้ดนะจ๊ะ
ความกุ้งเนยและชีสมันเข้ากันมากนี่เป็นหมูหมักนะคะ
แน่น้ำจิ้มยากินิกุเป็นแบบนี้ คือหมูไม่ได้เป็นชิ้นแบบเศษๆอะ
เป็นชิ้นเน้นๆใหญ่ๆแล้วหมูเขานุ่มมากหมักมาดีมาก
และนี่คือเมนูอิ่มจุกของเราในวันนี้นะคะ ให้คุณทานแบบไม่อั้นเลย
บุฟเฟ่ราคา สองร้อยสิบเก้า บาท จ่ายเพียงแค่ สามสิบสอง บาท
เท่านั้นค่ะ ใครอยากอิ่มจุกแบบนี้เตรียมโทรศัพท์มือถือของคุณให้พร้อมนะคะ
สอง หนึ่ง ขายค่ะ ตอนนี้นะคะ สัญลักษณ์อิ่มจุกขึ้นมาที่หน้าจอแล้วนะคะ
เศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ ถ่ายค่ะ โพสค่ะ
แคปเลยค่ะ สิบภาพไหนถูกใจทีมงานนะคะ รับไปเลยนะคะ
เมนูทั้งหมดนี้ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดติดตาม
ช่อง สามสิบสอง นะคะ และสำหรับใครที่อยากจะมาอิ่มจุกแบบใบตองแบบนี้นะคะ
แวะกันมาได้เลยที่ร้านนี้ค่ะ ร้านติดมันสาขาปิ่นเกล้า
ร้านเขาเปิดตั้งแต่บ่ายสามไปจนถึงตีสามเลยนะจ๊ะ
อย่าลืมมาอิ่มจุกกันเยอะๆนะ และช่วงนี้กลับไปติดตามความสนุกกับเศรษฐีป้ายแดงกันต่อเลยค่ะ
คุ้มสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชมแต่เท่านี้ยังไม่พอ
เราขอไปต่อกันอีกหนึ่งเส้นทางรวยจากเมนูมหาชนอย่างข้าวขาหมูกันบ้าง
แต่จะเป็นร้านไหนแล้วเขาขายดีขนาดไหน
น้องใบตองไปรออยู่แล้วล่ะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะใบตองและเศรษฐีป้ายแดงวันนี้พามาอยู่ที่นี่นะคะ
ถนนอังรีดูนังหน้าสภากาชาดไทย
พามาหาของกินเด็ดๆอร่อยๆกับร้านข้างหลังนี้เลยค่ะ
ขาหมูแม่ลำไยนะคะ
ร้านนี้บอกเลยว่าเป็นสูตรลับกว่า สี่สิบ ปี และเป็นขวัญใจของหมอพยาบาลพี่ๆแท็กซี่ แล้วขายเพียงแค่วันละ หนึ่งร้อย กิโล
หมดเกลี้ยงทุกวันนะคะ บอกเลยว่าโอ้โหร้านนี้เขามีเคล็ดลับมีทีเด็ด และความอร่อยจุใจแน่นอน เดี๋ยวเดินไปดูกันดีกว่า เดี๋ยวไปพูดคุยกับเจ้าของร้านกันค่ะ
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้มาชิมร้านอร่อยริมทางที่คนเนี่ย แน่นคนรุมกับร้านขาหมูแม่ลำไยที่เขาขายกันบนรถแบบนี้เลยล่ะครับคุณผู้ชม
แล้วที่เห็นขาหมูชิ้นโตแบบนี้เนี่ยก็มีทั้งคากิขาหมูไส้หมูโอ้โห ชำๆเรียกว่าชวนให้ต้องแวะชิมเลยล่ะครับ
วันหนึ่งเนี่ยเขาขายกันมากถึง แปดสิบถึงหนึ่งร้อย โลเชียวนะ ขายกันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าหมดทุกวัน ที่หมดเนี่ยเพราะร้านนี้เขาไม่หวงของอร่อยแถมให้เยอะดูที่จานสิครับ
เฮ้ยเนี่ยห้าสิบบาทเท่านั้น อิ่มจุกกันไปเลยทีเดียว
เอาเป็นว่าให้น้องใบตองไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันเลยครับ สวัสดีค่ะ แม่ลำไยนะคะ สวัสดีค่ะ
เจ้าของชื่อเลยร้านขาหมูแม่ลำไยและด้านหลังนี้คือพี่ยุนะคะ สวัสดีพี่ยุค่ะ
ลูกสาวของแม่ลำไยเองนี่เกาะรถรอแล้วนะ เพราะว่าหอมมากต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าแม่ลำไยเนี่ยประสบอุบัติเหตุก็คือทำให้ต้องต้องนั่งรถเข็นนะคะ แบบนี้
แต่ว่าแม่ทำมาสี่สิบปีเลยเหรอ ตอน นี้ก็ยัง ทำ โหคือปกติเนี่ยเขาจะทำกันในครัวที่บ้านสี่สิบแล้วค่ะ สี่สิบ กว่าแล้ว ด้วยใช่
ตามจำนวนขามันก็คือจะ ไปก่อน อ๋อ ถ้าเกิดใครที่อยากกินคากิอะต้องรีบนะ เพราะว่าคากิอะมีน้อยมากเลย แต่ว่าจริงๆอะหนูสังเกตเห็นความแบบแตกต่างจากขาหมูร้านอื่นๆนะแม่เนาะ ก็คือตัวหนังอะจะมีแบบความสวยงามอะแม่จะไม่เปื่อยยุ่ยทำไมถึง ใช่ ค่ะพี่ ค่ะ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

ขับชนรถแม่แล้วก็เสร็จแล้วไปชนรถพี่ชายเองก็เละหมด
ขาหัก สะโพกหักขามันจะบิดไปอย่างนี้เลย ขาหักเลยเหรอ
เราก็ต้องทำผ่าตัดสามครั้งสี่ครั้ง
หมอเขาเซ็นแล้วให้ตัดขา
เศรษฐีป้ายแดง กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดงกันอีกครั้ง
สำหรับช่วงนี้สินแสชัยก็มีอีกหนึ่งสถานที่ที่ขึ้นชื่อเรื่องของความเก่าแก่และความศักดิ์สิทธิ์
โดยเฉพาะเรื่องการค้าขายมาแนะนำกันนั่นก็คือสารเจ้าเล่าปุ่นเท่ากง
ตั้งอยู่บริเวณถนนทรงวาดใจกลางย่านธุรกิจสำคัญอย่างสำเพ็ง
ซึ่งที่นี่เนี่ยความเป็นมาเกือบสองร้อยปีเลยล่ะครับจึงเป็นที่เลื่อมใสของชาวจีนที่มาค้าขายในประเทศไทย
โดยภายในศาลเจ้าจะมีเทพตัวเหล่าเอี๊ยกงเป็นองค์ประธานจะศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหน
ให้สินแสชัยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ ทำไมองค์ตัวเหล่าเอี้ยถือกระบี่
กระบี่อันนี้คืออะไรกระบี่อาญาสิทธิ์อันนี้ได้มอบหมายจากท่านฮ่องเต้
หรือคำว่าเง็กเซียนฮ่องเต้กระบี่อันนี้คือกระบี่อาญาสิทธิ์
เพื่อลงมาปราบมารขาข้างหนึ่งเหยียบเต่าขาข้างหนึ่งเหยียบงู
ขาข้างหนึ่งเหยียบงูก็คือพวกอสรพิษคือเวทมนต์คาถานะครับ
ปราบเวทมนต์คาถาทั้งหมด อีกข้างหนึ่งเหยียบเต่าก็คือเกี่ยวกับสิ่งที่มาไม่ดี
ระวังเขาเรียกพูดผีปีศาจและมารทั้งหลายทำไมต้องถอดรองเท้า
นักรบสมัยก่อนนะครับถ้าปราบพูดผีปีศาจนะครับ
ท่านจะนั่งกรรมฐานแล้วต้องถอดรองเท้าเพื่อให้เท้าเนี่ยสัมผัสกับแผ่นดิน
เทพองค์ชั้นสูงสูงเวลาปราบมารทั้งหลายท่านจะไม่ใส่รองเท้า
เพราะว่าสยบดิน นะฮะสยบพิภพและท่านยังเป็นโภคทรัพย์อีก
ก็คือท่านร่ำรวยมากใครมาขอพรท่านมีทรัพย์สินนะฮะ
และโชคลาภแจกไม่มีที่สิ้นสุด คนสำเพ็งค้าขาย คนจรถิ่น
ต่างถิ่นที่ขึ้นเรือหรือมาท่องเที่ยวแถวนี้
ก็จะมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องค้าขาย อันนี้เราก็มาถึง
แท่นศาลบูชาองค์เหล่าปึงเถ่ากง ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือเทพารักษ์
ศาลเทพารักษ์นี้อันนี้เหล่าปึงเถากงเก่าแก่มากนะครับ
ท่านคือผู้ช่วยขององค์ตัวเหล่าเอี้ยะอีกทีหนึ่งนะครับ
ใครจะมาขอพรท่านจะรับเรื่องไว้ทั้งหมด เหล่าปึงเถ่ากงก็มีองค์บริวาร
คือผู้ช่วยซ้ายขวาก็คือเป็นนะฮะขุนศึกแม่ทัพนักรบ
เพราะฉะนั้นท่านมากราบขอพรก็สำเร็จทุกท่าน
ไม่ยกเว้นเชื้อชาติใดศาสนาใดนะครับ
จุดแรกของศาลเจ้าปึงเถ่ากงนะครับก็ต้องมากราบเทพเจ้าแห่งฟ้าดิน
เป็นใหญ่ในสวงสวรรค์ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราต้องแจ้งเพื่อจะเป็นสิริมงคล
จุดที่สองของศาลเจ้าปึงเถ่ากงนะครับ ก็คือตัวเหล่าเอี้ยะเป็นประธานศาลอยู่นะครับ
อันนี้เป็นจุดกระถางที่สามนะครับก็คือจุดเหล่าปุงเถากง
เทพเจ้าเทพารักษ์ขอการค้าขออะไรต่างๆนะครับท่านจะประทานพรให้นะครับ
อันนี้คือจุดที่สี่เราจะต้องปักทางด้านซ้ายมือของของศาลนะครับ
หลังจากนั้นเราก็ไปปักทางด้านขวามือ
ในการที่เราจะไหว้สารเจ้าเราจะต้องมีกระดาษเส้นไหว้นะครับ
อันนี้หมายถึงถังเงินถังทองส่วนอันนี้เขาเรียกว่ากระทงทอง
ทำอะไรเหมือนก้อนเงินก้อนทองที่ให้เรามาบันไดสวรรค์
หมายความว่ามุ่งสู่สวงสวรรค์น้ำมันเติมตะเกียงเพื่อให้แสงสว่าง
แก่ชีวิตและแก่การค้า
คนที่มาสักการะในศาลเจ้าเหล่าพุงทองกงนี้
ไหว้สักการะเสร็จแล้วอย่าลืมมาสั่นระฆังใบนี้
ให้ดังก้องไปถึงสวงสวรรค์และพิภพเลยนะครับ
และเมืองปัตตภีของมวลมนุษย์ทั้งหลายก็
เคยมาสั่นกระดิ่งตรงนี้ มาแล้วแล้วก็รวยเป็นแสนล้าน

ได้เห็นวิธีการไหว้ขอพรเพิ่มความมั่นใจในการค้าขาย

กันไปแล้วเราก็ขอกลับไปที่ร้านขาหมูแม่ลำไยกันอีกครั้ง
เพราะตอนนี้ได้เวลาเผยเคล็ดลับการทำให้ขาหมูออกมา

แต่ว่าจริงๆอะหนูสังเกตเห็นความแบบ
แตกต่างจากขาหมูร้านอื่นนะแม่เนาะ

ทำไมถึงแตกต่างจากที่อื่นนะคะแม่

เผาแล้วแม่จะไม่เอามาต้มนะ

เคล็ดลับที่ทำให้หนังไม่เปื่อย

นั่นก็คือการเอาขาหมูลงไปทอด
หม้อน้ำมันนั่นเองล่ะครับ

ด้วยการขูดและการเผามาก่อน
จากนั้นก็จะนำขาหมูลงไปทอดในน้ำมัน
โดยจะต้องใช้น้ำมันที่ท่วมขาหมู
ใช้เวลาทอดประมาณยี่สิบนาที
ซึ่งขั้นตอนนี้ถือเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับ

มีหนังที่นุ่มสวย
พร้อมสำหรับเอาขาหมูไปตุ๋นกันต่อแล้วล่ะครับ

ใช้แล้วแล้วก็กระดูกต้มต้มกระดูก

ใช่หัวเชื้อมันรสมันจะไม่เปลี่ยน
ก็คือทำให้รสชาติเบสของน้ำ
และรสชาติของของขาหมูมันคงที่เหมือนกัน

สำหรับขั้นตอนการทำขาหมูสูตรแม่ลำไย
วันนี้แม่เขาก็ใจดีใจดี
เคล็ดลับขั้นตอนการทำ
โดยหลังจากที่เรานำขาหมูไปทอดมาแล้ว
ขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือ

ซึ่งขั้นตอนนี้ก็จะต้องเรียงให้สม่ำเสมอ
เพื่อให้ขาหมูเนี่ยสุกทั่วถึงนั่นเองล่ะครับ

ก็จะเติมน้ำหัวเชื้อลงไปครึ่งหนึ่ง

เปิดไฟแล้วโยนเครื่องสมุนไพรลงไป
ซึ่งในนี้ก็จะประกอบไปด้วย
โปยกั๊กชาวก๊วยหญิง
ลูกจันทร์อบเชยกระหวาน
จากนั้นก็จับเวลาไปหกสิบนาที
จนเดือดก็จะมาเพิ่มกลิ่นความหอมด้วยสามเกลอปั่น
ที่ประกอบไปด้วยรากผักชี

และปรุงรสชาติด้วยน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำ
เกลือน้ำตาลปี๊บตุ๋นต่ออีกหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
แค่นี้เราก็จะได้ขาหมูสุดแสนอร่อย
พร้อมยกไปขายได้แล้วล่ะครับ

เนื้อหนังไส้ไข่จานละ ห้าสิบห้า บาท
ปีเหมือนเดิมอร่อยเหมือนเดิมไหมแม่
ความอร่อยเนี่ยอร่อยเหมือนเดิมแต่ราคาไม่เหมือนเดิม
ปรับขึ้นตามยุคสมัยไป
แม่ขายตั้งแต่จานละสิบห้าบาท
ก็สี่สิบกว่าปีมาแล้วอะนะคะเดี๋ยวเสิร์ฟให้ลูกค้าก่อน ใส่ไข่ใส่ไข่ยี่
แต่หนูเนี่ยยืนรอมาสี่สิบนาทีแม่หนูหอมมาก
หิวแล้วหนูขอแบบเมื่อกี้เลยได้ไหม
พี่ยุรวมทุกอย่างหนึ่งจาน เดี๋ยวจะไปชิม
ได้เวลาที่น้องใบตองจะมาชิมความอร่อยของข้าวขาหมูแม่ลำไย

จะอร่อยเด็ดขนาดไหนไปชิมกันเลยครับ

เดี๋ยวมาชิมกันว่ารสชาติจะอร่อยเด็ดขนาดไหน
คือต้องบอกว่าขาหมูที่เนี่ยอร่อยตรงที่ว่าไม่ติดหวาน

ทีนี้มาดูส่วนของคากิที่ว่าขายดีมาก
คากิอะมันจะมีความส่วนที่เป็นเอ็น อันนี้ชอบแบบตรงที่เป็นเอ็นเอ็นมาก
คือเขาจะมีความเป็นแบบเอ็นเอ็นเด้งเด้ง
แบบหนังกรุบเอ็นนุ่ม
เปื่อยกำลังดีอะไม่ได้เละจนเกินไปอะ
อร่อยจริงให้เยอะจริง
แล้วสี่สิบปีรสชาติคงที่ไม่เปลี่ยน
เรียกว่ารสชาติเนี่ยการันตีความอร่อย
เพราะร้อยโลหมดทุกวัน
แต่กว่าที่แม่ลำไยและพี่ยุจะมีวันนี้ได้
อดีตเนี่ยเรียกว่าเป็นครอบครัวที่สู้ชีวิต
ฝ่ามรสุมและความลำบากโดยเฉพาะแม่ลำไย
ที่อดีตเนี่ยหวังว่าจะมีครอบครัวที่อบอุ่น
มีสามีที่รักแต่ต้องกลายมาเป็นครอบครัวที่แตกแยก
เพราะความเจ้าชู้ของอดีตสามี
ขออนุญาตนะแม่เมื่อก่อนแม่ทำงานอะไรคะ
แม่ทำงานอยู่โรงพยาบาลจุฬาแผนกโภชนา
เป็นแม่ครัวโภชนา ใช่
แล้วก็ไปพบรักกับสามี แล้ว มันเกิดอะไรขึ้นแม่?ถูก ต้อง
ความเจ้าชู้ของเขา คือเขามีมีเมียทั้งหมดสี่คน
มีแม่อยู่แล้วแล้วก็มีเมียอ่าเมียน้อยคนที่หนึ่ง

อยู่ในบ้านอยู่ด้วยกันใช่ เลี้ยง อยู่ด้วยกันสามคน ผัวเมียอย่างเงี้ย
ให้เขามาเลี้ยงลูกบ้างทำกับข้าวให้ สามีกินอะไร อ๋อ
อ่าแล้วก็เลิกไปแล้วก็มีใหม่อย่างเงี้ย
ไปเรื่อย จนถึงคนสุดท้ายคือคนที่สี่ ไปเรื่อย

เพราะว่าเรา เรามีความรู้สึกว่ามันมันมากเกินไปแล้ว
ก็มารุ่นเดียวกับลูก รุ่นเดียวกับลูกเลย
แล้วเราก็เลยทำใจลำบาก จะพูดถึงว่าเสียใจเราก็เสียใจคือ
คือตอนตามธรรมดาเราทำใจมาตลอด
ที่เราถนอมไว้ที่เราอยู่อยู่ด้วยกัน

ลูกสามคน เราก็เลยยังอยู่กับเขายอมเขาให้เขาเอาคนอื่นเข้าบ้านอะไรต่าง ค่ะ

เพราะว่าคนสุดท้ายคนเมียน้อยคนสุดท้ายคนที่สี่

เราก็เลยไปหย่ากันตั้งแต่วันนั้น
ด้วยความที่เสียศูนย์ในความรัก
แยกทางกับสามีทำให้แม่ลำไยเครียด
จนต้องหันไปพึ่งการดื่มกับเพื่อน

ในที่สุดก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น
ลูกขาดความอบอุ่นน้อยใจ

ทีนี้เราก็อยู่มาเลี้ยงลูกมาคนเดียว

เราต้องมานั่งรับผิดชอบคนเดียว

พอไปแล้วเขาก็ไม่ได้ดูเลย
คนเรามันก็อึดอัดเหมือนกันนะนะ

เขาก็มาถามว่าป้าป้า

ซึ่งเป็นป้าบอกว่า
ถ้าแม่มาเนี่ยให้บอกแม่นะ

ลูกจะฆ่าตัวตายให้หมดเลย

ลูกก็เข้ามากอดร้องไห้

คือคนเล็กคนเล็กเขาพูดให้เราฟัง

คนเล็ก คนเล็กรู้สึกห้าขวบหกขวบ

นึกว่าเขาจะกลับมาดูลูก อ่า
ใช่ไหม ความที่เราประชดค่ะ
คือประชดว่าดูสิเรา
ดูสิว่าเขาจะกลับมามองส่งเสียลูกไหม
หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่า ก็ลอยลำ ไม่

อย่างเดียว แล้ววันนั้นน่ะแม่ได้พูดอะไรกับลูกออกไปบ้าง
แม่ขอโทษจะบอกเขา
แม่ทำอะไรหลังจากนั้นคะ ก็หลังจากนั้น
แม่ก็นี่แหละเช้าก็มาทำงาน
ก็ทีนี้นึกขึ้นมาว่าเรามาขายของ เห็นเพื่อนๆก็ขายกันตามถนนเราก็เอามั่งเลยทีนี้
เราก็มาเริ่มขายของตอนนั้นขายข้าวขายไอ้ข้าวเตี๋ยวด้วยแล้วก็ขายอาหารตามสั่ง อ๋อ
พอเลิกเย็นเนี่ยพอเลิกงานปุ๊บเราก็จะไปแล้วเลิกเนี่ยประมาณตีสองตีสามอะไรอย่างเงี้ย

เพราะลูกมันยัง เล็กๆอยู่ ลูกสาม คนอะค่ะ

พอผ่านช่วงที่ลำบากเหนื่อยท้อมาก็เหมือนว่าแม่มาเจออีกหนึ่งคนที่ช่วยมา แบ่งเบาภาระครอบครัว ได้ ใช่ ใช่

สามีคนปัจจุบัน ตอนนั้นไปเจอกันได้ไงอะแม่ ใช่
เขาทำงานอยู่โรงพยาบาลจุฬาซึ่งเราซึ่งเราก็ รู้จัก รู้จักกันอยู่แล้ว

ตอนนี้เขาก็เห็นว่าเออเราดูลูกคนเดียวอะไรคนเดียว

เราเป็นคนขยันเลี้ยงลูกคนเดียวเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะ
เราก็เลยแบบ ก็คือมีคนเข้ามาช่วยดูแล สงสาร
เหมือนเป็นแบบว่าแบ่งเบาภาระเห็นอกเห็นใจ
เราก็เลยเหมือนแพ้ความดีเขา
เพราะว่าคือพ่อเนี่ยมาช่วยขับรถมารับมาส่งไปช่วยดูที่ร้านอีก
ขายอาหารตามสั่งด้วย จนสุดท้ายก็คือเกิดอุบัติเหตุขึ้นบน ใช่
ชีวิตเหมือนจะไปได้ดีแต่ก็มาเจอมรสุมครั้งใหญ่ในชีวิตถึงสองครั้ง
ที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้แม่ต้องกลายมาเป็นคนที่ไม่สามารถเดินได้ปกติอีกต่อไป
พอดีน้องเขยเนี่ยเสีย พอเราฟังสวดเสร็จเรา ก็กลับค่ะ อืม
แม่เป็นเหยื่อเมาแล้วขับด้วยเหรอ?
แล้วไปชนรถพี่ชายอีกก็เละหมดเนี่ยขาหัก
ขาหักเลยเหรอ สะโพกหัก
หรอ ขาฟุตดรอปหมดอะ แย่เลยตอนนั้นใครๆ

ไถเอาตามเนี้ยตามขา ค่ะ
ปะปะปะ ไม่ต้องตัดขา สุดท้ายก็คือพ่อก็ไม่ต้องตัดขา
แล้วแม่ต้องผ่าตรงผ่าตัดอะไรไหม ผ่าดิก็

เหยื่อเมาแล้วขับ อุบัติเหตุครั้งที่สองมาอีกเหรอ?

ข้างข้างเดิม อ่าหักอีกขา
มันจะบิดไปอย่างนี้เลยเราก็ต้องทำผ่าตัด
เพื่อให้เท้ากลับรูป เดิม คุณพ่อด้วยใช่ไหม แล้วขาหักอีกไหม พ่อ ทั้ง คู่เหมือนกันอะพ่อเจ็บแม่ก็เจ็บไปด้วย กัน ดูแลกันไปอย่างนี้กลับ มากลับมารูปเดิม ด้วยกันหักเหมือนกัน หักคู่กันอีก
เหตุการณ์อุบัติเหตุครั้งใหญ่ทั้งสองครั้ง
แม่ลำไยต้องผ่าตัดกระดูกถึงสี่รอบ

เพราะไม่สามารถเดินได้ปกติ
แต่แม่ลำไยก็ยังกัดฟันดิ้นรนสู้ชีวิต
เพื่อหวังจะเลี้ยงลูกทั้งสามได้เติบโตแบบสุขสบาย
ที่แม่ทำร้านอาหารตามสั่ง
แล้วมีจุดไหนที่เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้แม่

เลิกก็มาขายข้าวขาหมู

แม่ต้มขาหมูมาสามขา

ไม่อร่อย ต้มไม่เป็น
วันที่สองได้กำไรยี่สิบห้าบาท

ตอนนั้นคือแม่ยังทำงานที่โรงพยาบาลอยู่ด้วยไหมคะ?
ลาออกแล้วออกออกมาทำ
อะไรที่เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราขายดีขึ้นมา

แกก็กินเสร็จแกก็มายืนดูแล้วแกก็หัวเราะ

กระดูกนี้ห้ามทิ้งเด็ดขาดเลย
สับแล้วเอาใส่ไว้ในกระมังซุปเนี่ย
ราดให้ลูกค้าเนี่ย เออ ค่ะ
เราก็มาดูดูมันจริงนะ

เขาเหมือนเขามาบอกเคล็ดลับเลยอะ จากสามขาเพิ่มมาเป็น ใช่

ร้านขาหมูวันละร้อยโลของแม่ก็ทำให้แม่สามารถ
ส่งลูกทั้งสามคนเนี่ย
เรียนจบปริญญานะคะ
ด้วยน้ำพักน้ำแรงของแม่แล้วก็พ่อที่ช่วยกันมาใช่ไหม
จากขาหมูวันแรกที่ขายเพียงสามขา
จนวันนี้กลายมาเป็นขาหมูร้อยโล
ที่ถูกส่งต่อมายังทายาทรุ่นที่สองพี่ยุลูกสาวคนกลาง
ที่นำขาหมูแม่ลำไยจากหม้อที่ตุ๋นที่บ้านยกมาขายหน้าสภากาชาติไทยแห่งนี้
พี่ยุเป็นยังไงบ้างแบบเราเหมือนเราได้เคล็ดลับได้รับช่วงต่อจากคุณแม่

ต้องบอกว่ารู้สึกดีมากค่ะภาคภูมิใจในตัวคุณแม่
สูตรการทำขาหมูอะไรอย่างเงี้ยคือพี่ยุทำแทนคุณแม่ได้แล้วไหม?
ทำแทนคุณแม่ได้แล้วเพราะว่าเราก็ ช่วย อ๋อ สืบทอดกันมา

ช่วยคุณแม่ทำมาตั้งแต่เด็ก ใช่ค่ะใช่ใช่.
เขาก็ไม่ได้มาพูดสอยแม่นะแต่ว่าดูจากแม่ก็คือความอดทน
กับการที่แบบโอ้โหแบบเหมือนคุณแม่ปักกัดตีนถีบมาตั้งแต่สมัยทำงานจนเลี้ยงลูกมาจบ ทุกคนอืม ค่ะ
เพราะเหมือนที่บอกไงว่าภูมิใจก็คือมันเป็นคำพูดไม่ได้ละค่ะ
ก็เห็นทุกวันนี้ก็คืออยู่ช่วยคุณแม่มาตลอด
มีอะไรอยากจะบอกกับคุณแม่เป็น พิเศษไหม? ใช่
ก็ไม่ได้ไม่มีอะไรก็ไม่ต้องบอกเขาก็รู้อยู่แล้วคือ
อยู่ใกล้กันไม่ค่อยได้คุยกันหรอกแต่ว่าคุณแม่เขาก็รู้แล้วว่ารักแม่
ก็คือ เป็นเป็น แบบว่า โอ๊ยน่ารักเป็นลูกที่ ติดกับคุณแม่ที่สุดแหละ รักแม่นะ อื มค่ะค่ะ
ลูกแม่แม่ภูมิใจทุกคนไม่มีอะไรจะบอก
ก็บอกว่าเออก็รักแม่แล้วก็รักลูกเหมือนกัน
คนที่เป็นลูกแม่ทำไมลำบาก
ถือว่าลูกนี่เป็นกำลังใจสำคัญ ใช่
ให้เราแบบฝ่าฟันทุกอย่างมาได้ถึงทุกวันนี้เลยใช่ไหมแม่
พี่ยุฝากร้านเลยค่ะเปิดกี่โมงปิดกี่โมงตั้งรถนี้อยู่ตรงไหนยังไงบ้าง
เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า ถึงบ่ายสามโมง ค่ะ
แต่ถ้าวันไหนลูกค้าเยอะหมดก่อนก็คือหมดก่อนบ่ายสามโมงนะคะ
ก็ร้านก็จะอยู่ตรงหน้าสภากาชาดไทยศูนย์บริการโลหิตสภากาชาดไทย
เจ็ดแปด แปดศูนย์แปดเจ็ด ค่ะ ค่ะ ขอบคุณวันนี้ขอบคุณแม่ลำไยกับพี่ยู มากๆนะคะ

มีพลังในการต่อสู้ชีวิตและฝ่าฟันอุปสรรค

เมื่อคืนไม่ได้ออกมากินไส้ไง

นะเยอะมากโอ้โหพี่ยุคือสับหมูมือละวิงอะ